ที่สุดขยันที่สุดดูแลครอบครัวได้ดี

คะคุณฤทธิ์ ที่สุดของรอยยิ้ม ถ่ายรูปก่อน อะไรอะอะไรอะ ไม่ใช่ จะดูว่าแบงค์ปลอมหรือเปล่า

กาเป็ดอาบน้ำในคลอง
เซอร์ไพรส์ใหญ่เฉพาะที่นี่ที่เดียว

หนูมีอะไรมาส่งท้าย
ให้กับแฟนๆหรือเปล่า เยอะแยะ
มีแดนเซอร์ด้วยของพี่มีอะไรมั่งพูดสิ
พี่ไม่ได้เตรียมตัวเลยอะเป๊กจะทำไงดีแก ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
ละพอแต่ปิดผ้ามานกลางเฮ้ยเปิดผ้ามานกลางเฮ้ย
สาวหมอลำสิพามวน
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวนออกมามวนหน้าเวที
มาสนุกกันค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโย มา
ย้อนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ
คือเด้งใส่หมอลำ
งานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตก
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง

แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบอกเคยเบื่
หมอลำอยู่ใสผู้เฒ่าสันสาสันเสือ
ย้อนเพิ่นเบิดเพิ่นเบื่อ

ไงไงงอ

สวัสดีครับ

และวันนี้ก็ยังคงเป็นเทปพิเศษ

เพื่อคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับ
โดยคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา

โชว์เปิดวงเมื่อกี้เกือบแล้ว

ยังไม่ทันเปิดจะปิดวงแล้วอะ

นะฮะก็เป็นเพลงไงง่องใช่ไหม
ฮะแสบคอมากเลย
คีย์สูงเกือบโหนไปกับเคน

ลืมตกรถ แต่จริงแล้วตกไม่หมดทุกคนนะฮะ

ฟันกระแทกขอบรถกระบะฮะ

ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสี่ท่านมากเลยนะครับ

อย่างที่เราทิ้งเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าวันนี้คุณผู้ชมได้สนุกต่อกับรายการของเรา
จะเป็นการรวบรวมรวบรวมนักสู้ชีวิตที่มาในรายการของเราเนี่ย
อยู่ในหมวดต่างเช่นหมวดได้ตามเป้าที่สุดเก่งที่สุด
เรื่องเศร้ามากที่สุดพลิกล็อกที่สุด

เอาเป็นแบบว่าประทับใจที่สุดก่อนในฐานะของที่เราเป็นพิธีกร
เราก็มีส่วนที่ว่าอยู่กับเขาคุกคลีกับเขาพูดคุยกับเขา
อาจจะมากที่สุดลองลงมาจากทีมงานที่ไปทำการสัมภาษณ์เขานะครับ
เอาเป็นของของป่าก่อนก็ได้คนแรกของป่าคือใครคะ
ประทับใจที่สุดจำคนนี้ได้ไหมครับ

จำได้ชอบเขามากเลย
แขกนะครับเป็นพนักงานรักษาศพ
ถึงจำได้ไงคะขอบคุณมากที่ดูแลรักษาเป๊กมาเนิ่นนานค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานเปรย์อยู่ในโรงพยาบาลปากช่องนั้น
แล้วเขาอยากได้ตังค์ไปทำรถแห่

คือความฝันของเขาเขาบอกว่าคนเราอายุเยอะแล้วห้ามหยุดฝันค่ะ

ที่เป็นจุดที่ทีมงานก็ไม่ได้บอกเราเราก็ไม่รู้

ถามว่าเออแล้วทำงานแบบนี้เนี่ยเคยมีแบบว่าไปทำการเก็บหรือว่าดูแล

แกก็อึ้งไปพักหนึ่ง
แกก็บอกเคยใครล่ะครับเราก็ยังลูกชายผมเอง
ยืนกันตรงนี้ก็รู้ตรงนี้

แต่ด้วยความเป็นสปีริตของของความเป็นนักสู้ของแก
แกก็กลับเรียกอารมณ์กลับมาได้มาเฮฮา
มาสนุกสนานเหมือนเดิมแล้วก็แข่ง เกมต่อไปได้ก็
ว่านับถือน้ำใจของ ลุงแขกจริง
งั้นไปย้อนดูภาพความประทับใจนี้กันค่ะคุณผู้ชม
ได้สัจธรรมอะไรกับการทำอาชีพนี้?
ตั้งแต่ผมติดทุกอย่างนะ บุหรี่เหล้านี่เนี่ย ผมไปอยู่ในโรงพยาบาลนี้
อันนี้เป็นอะไรมายายมาเฝ้าเนี่ยดูดบุหรี่ เฝ้าแม่มาเฝ้าลูก
เราก็ต้องเป็นแบบนี้ อืมถ้าเราไม่เลิกทุกวันนี้ลุงแขกก็เลยเลิก
เลิกเลยครับไม่แตะไม่นั่นเลย ครับครับแล้วเคยมีคนรู้จักไหม
คนที่ใกล้ตัวเนี่ยแล้วก็มาเสียชีวิตมีไหมครับ มีครับ ลูกชายผมเองครับ
เขาคิดยังไงล่ะเขาอยู่ครอบครัวเขาผูกคอตาย
ผูกคอตายอยู่ที่บ้านวันนั้นมันหกทุ่มแล้วแหละเขาโทรเข้ามา
ชื่อตะตะทำไมไม่มาเข้าเวรแต่ผมก็ทำงานด้วยกัน
เราเอ๊ะทำไมไม่ไปผมก็ออกเปิดประตูบ้านมาดู
ก็มอไซค์ก็อยู่ก็เลยหาเลาะบ้าน ทีนี้เห็นปู่ก็ตายอยู่หลังบ้าน
คงจะเป็นเรื่องครอบครัวแหละเงินทองเรื่องการใช้จ่ายเขานี่แหละ
มันก็เลย มันก็เลย คิดนั่นแหละเลยว่า
ก็เพิ่งทราบบนเวทีเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยพี่แขก
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะพี่แขกนะ
นั่นเป็นภาวะในการตัดสินใจของเขา
เราคนอยู่ด้วยความเป็นคุณพ่อแน่นอน

ถือว่าลุงแขกเป็นคนที่แข็งแรงมากเลย
ที่กลับมาเข้มแข็งและมีความสุขได้อย่างนี้
แต่ที่สำคัญเลยก็เขาก็ทิ้งความรักทิ้งดวงใจของเขาไว้ให้ลุงแขกได้ดูแล
ค่ะ สู้กันต่อไปนะลุงนะเป็นกำลังใจให้สู้เพื่อหลานที่ยังอยู่ตรงนี้
แล้วก็ภรรยาด้วยแล้วก็ครอบครัวของเราที่เรามีนะตอนนี้ครับ
ว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัวพ่อแม่อยู่นาให้พี่มาตามหาจนทั่ว
มาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบาร์ เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของลุงแขกนะครับซึ่งนับถือน้ำใจของลุงเขาจริง
เป็นคนที่คิดบวกนะครับต่อสู้นะครับแล้วก็ไม่ท้อถอยกับชีวิตนะครับ
แล้วก็ในฐานะของเราที่ทำงานพิธีกร

เรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยอยู่เหมือนกัน

ก็มีคนที่เป๊กประทับใจเหมือนกันนะคะ
บอกได้เลยว่าคนนี้กระแทกใจเต็มค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ ครับ
คุณผู้ชมก็ยังอยู่กับรายการโปรดของคุณผู้ชมนะครับ
เป็นเทปพิเศษต้อนรับวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวความประทับใจนะครับ

ในตัวของนักสู้ชีวิตที่ผ่านมา
ในช่วงที่แล้วนะครับในเบรกที่แล้วก็เป็นความประทับใจ
นักสู้ชีวิตที่ ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ

เธอเป็นคุณแม่ค่ะซึ่งเข้มแข็งมากเลย

ที่มีลูกที่บ้านไฟไหม้
อ่า ที่ อยากไป โรงเรียน ลูกแต่งตัว
อยากไปโรงเรียนทุกวันเลยแล้วแม่ก็เฝ้ามองลูกด้วยน้ำตา
แล้วไม่มีปัญญาที่จะเอาลูกไปโรงเรียน

ก็อยู่กันในห้องสังกษีเล็กแล้วก็ให้สามีไปทำงาน
อันนั้นเรียกว่าเป็นเทปที่บาดใจมากนะครับ
คือซื้อชุดนักเรียนมาให้ลูกแต่งไว้ก่อน
เพราะว่าลูกมาถามทุกวันเลยว่าเห็นเขาไปโรงเรียนกันเมื่อไหร่เขาจะได้ไป
ครอบครัวนี้มีอีกหนึ่งอย่างเลยที่เป๊กประทับใจ
นั่นคือความรักของคู่สามีภรรยาค่ะ
ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากกันขนาดไหน
แต่คู่นี้เขาจับมือแล้วก็สามารถประคองความหวานของเขาได้

นี่ค่ะคู่ชีวิตถ้าสมมุติว่าเราเจออุปสรรคแล้วคู่ชีวิตเราดีนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าอุปสรรคอะไรเราก็จะฝ่าฟันไปได้ค่ะ
สองคนเขาจับมือกันแล้วช่วยกันประสานงานเรื่องลูกได้ดีมากเลย
ย้อนดูภาพที่น่าประทับใจของครอบครัวนี้กันค่ะ
ความสุขของลูกคืออยากไปโรงเรียนมากขนาดไหน?

เพราะเวลาเขาเห็นคนอื่นไปโรงเรียนเขาจะบอกว่า
แม่วันนี้พี่ไปโรงเรียน พรุ่งนี้หนูไปได้ไหมอืม
แล้วเวลาลูกถามอย่างนี้แล้วคุณปูเป็นไง

มันเป็นคำถามที่คนเป็นพ่อเป็นแม่สะอึกเหมือนกันนะครับ

ทีนี้ปัญหาก็คือการที่จะไปโรงเรียนได้เนี่ย
ก็จะต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อันนี้ปัญหาของคุณปูคือคุณปูไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

ไม่ได้จังหวัดเดียวกันคือย้ายจังหวัดนี้ไปจังหวัดนู้น

แม่จะต้องทำให้หนูไปโรงเรียนให้ได้ลูก
วันนี้มาสู้เพื่อที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

ปกติคุณปูน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นคนพูดน้อย

เขาจะไม่ค่อยพูดอะไรให้คุณปูได้ฟังเลย

ที่อยากจะบอกบางอย่างที่เก็บไว้มานานมาก

ผมเลี้ยงเขาไม่ค่อยดีอย่างนี้ครับ

ในใจที่ไม่เคยเอ่ยกับภรรยามาก่อน

ดูแลครอบครัวได้ดีที่สุดค่ะคุณฤทธิ์
นั่นคือนิยามความเป็นคุณฤทธิ์ในสายตาของภรรยาค่ะ
ภูมิใจในเรื่องนี้ไว้นะคะคุณฤทธิ์

จะอดหรืออิ่ม
เราจะยิ้มให้กัน
อ้ายให้คำยืนยัน
ตั้งแต่วันเราสองครองใจ
ชีวิตรายวัน
อยู่กับงานปัญหามากมาย
หากบ่มีแรงใจ
จากอายคงท้อไปนาน

จะเข้าใจดีมากเลยนะว่าเวลาลูกอยากไปโรงเรียนเนี่ยมันแหมมันมีเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง
แต่คิดว่าป่านนี้นะก็คงจะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาจิตกุศล

โอนบางท่านบุกมาถึงรายการเราเลย
โอ้โหมีเคยมานะฮะมาบริจาคถึงในรายการของเรา
แต่รายการของเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าคนเรียกชื่อผิดเยอะที่สุด
เวลาไปไหนคนจะบอกว่ารายการนี้รายการนี้ร้องไห้ได้ล้าน

จริงแล้วให้ตลอดความฮาเขามีนะฮะความฮาเขามีรายการของเรา
อืมป่าจำป้าคนนี้ได้ไหมคือป้าดำกับพี่สาว
พี่สาวเป็นคนเชื่อดวัว
ใช่แล้วตอนหลังเขาเสียใจหนักแล้วเขาก็สติหลุดไปเลย
มาในรายการของเราเขาสนุกเขาน่ารักแล้วก็มีความฮา
อันนั้นจะเรียกไม่ว่าสายหาฮาที่สุด
ฮาธรรมชาติแล้วเป๊กจำได้ตอนที่เป๊กให้สัญญาอะไรกับเขาสักอย่าง
ให้เขาทำอะแล้วจะให้เงินเขาพอเขาทำเสร็จอะ

เป็นความฮาที่เป็นธรรมชาติจริงเป็นความฮาที่เป็นเกิดจากความรัก
ระหว่างพี่สาวกับน้องสาวตื้นตันไปแล้วอันนี้ไปดูหากันบ้างดีกว่า
นะครับไปชมภาพชีวิตของเขาเลยครับ

เป็นพี่สาวนี่รักป้าดำไหมคะ

รักขนาดไหน รักมากเลยค่ะ แล้วก็ เห็นน้องบิ๊กกี้เอ้ย
เป๊กกี้ สวยมากๆเลย แล้วก็ น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่นี่ สุดยอด
น้องหนุ่มครับ น้องหนุ่ม สันติสุข หล่อมากเลยค่ะหล่อมากเลยค่ะ
พี่ชีพเขาเป็นคนมีนิสัยยังไงคะป้าดำ?
ก็เดิมแล้วเขาเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นพี่ที่ดีนี่แหละแล้วเขาเป็นคนสวยด้วยนะ

เดี๋ยวนะด้วยความเคารพถ้าเป๊กเจอกันครั้งแรกนะก็คิดว่าปกติ
ใช่ ต้องไปอยู่ที่บ้านป้าดำแล้วจะรู้ว่าป้าชีพไม่ปกติ

ถามอะไรก็ถามแล้วถามอีกจนป้าดำโมโห

ป้าบอก ฮะ อ้าวเห็นไหม
ก็อยากมาเห็นพระเอกกับนางเอก เออ

ถ้าน้องร้องได้ล้านหนึ่ง

จะร้องด้วยจะจินตลีลาอะไรด้วยได้หมด

ร้อย เอาไม่ลืมด้วย

เรานี่มันเขี้ยวจริงเลยอะ

ค่ะ นี่

ชุลมุนดีไหมฮะ
เรียกว่าฮาโดยธรรมชาติ
นอกจากฮานอกจากทราบซึ้งแล้ว
รายการของเรายังมีความชุนละมุนนะฮะ

ตัวนี้เข้าตัวนี้ปีนออกไปอะไรเนี่ย

ละมุนที่สุดที่ผมจำได้ยังมีป้าอยู่คน
มียายอยู่คนที่มีหลานสี่คน

ตรงนี้มันเป็นรูนะคะ แล้วก็จะมี
ล็กๆนะคะซึ่งอ่าไม่เป็นปัญหาการใส่นะ

ตัวนี้ยายให้ไปที่ ห้าสิบเก้าบาทค่ะ อ่า ค่ะ

เวลาไลฟ์สดออนไลน์คนดูคนครึ่ง
ยายดายายดาจำได้

เนี่ยจำได้ยายดา ใช่ ที่มีหลานเล็ก ที่แบบแต่ละคนมีฉายา

จับผิดชีวิตเปลี่ยนนะผมจำได้วันนี้จับผิดชีวิตเปลี่ยน

อันนั้นฮาจริงเราไปดูความชุลมุนชุลเกกันดีกว่า

สี่คนคุณยายดาวุ่นวายขนาดไหนคะ
สนุกค่ะมันมีทั้งโหดมันหา

มันจะมีตัวโตนอนตัวน้องตัวพี่
ส่วนตัวนั้นก็ร้องกันไปเราก็ใส่ไปกับเขาเลย

ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะ

เดือดแล้วมันคุมอารมณ์ไม่อยู่นี่มีบ้างไหมฮะ

ทุกวันที่คุมไม่อยู่แบบว่าเราเราจะบอกได้ว่า

ไม่ใช่คุณคุณสันติสุขเขาบอกว่าคุมไม่อยู่แล้วหายไปแล้วใจไม่ดี

มันไม่ใช่ว่าร้องเล่นร้องจริงแล้วเหนื่อย

มันไม่ไหวอะ

ไม่ออกชื่อนะเห็นสวยสุด
ตรงนี้รู้ใช่ไหมว่าเอาเงินยายไปแล้วนะ
ให้โอกาสอีกห้าปีข้างหน้าเดี๋ยวยายดาตามไป

บอกมึงเด้อแจ้งความคักๆแล้วมึงส่งเงินคืน
ให้เต็มที่ไงก็ โอ้โห แม่ อยากจะบอกว่าดาบก็แกว่งมือก็ไกวเนี่ยยายดาของแท้เลย

มีความซึ้งแล้วมีความตลกมีความชุลมุนแล้ว

พลังใจมากได้พลังใจดูแล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองอย่าไปท้อ
เพราะว่าคนที่แย่กว่าเราเขายังสู้เลยมีคนพูดถึงในแง่นี้เยอะมากค่ะ
ความเป็นนักสู้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แต่ว่าเพียง จิตใจ
แม้กระทั่งบางคนที่ร่างกายของเขามีมาแค่ไม่ครบมีมาเรียกว่าครึ่งเดียว
เขาก็ยังสู้คนนี้เนี่ยเขาเป็นมนุษย์ครึ่งท่อนคนครึ่งเดียวนะครับ
คุณตอสนั่นเองมาตีรังกงตีรังกาเต้นเบรกก็ได้

ข้อคิดของเขาการพูดจาของเขาอะไรที่ออกจากจากตัวเขาเนี่ย
มันเป็นข้อคิดอะไรที่ดีจริงให้กำลังใจจริง
ไม่ว่าการเรียนหรืออาชีพนะคะบอกได้เลยว่า
คนนี้ไม่ย่อท้อและทำได้จริงแม้มีครึ่งเดียวค่ะ
มันก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ผมได้เห็นน้องชายของผมเนี่ย
เขาเป็นเด็กปกติทั่วไปเขาได้เรียนหนังสือแต่
เขาก็ยังสู้เนอะถึงแม้เขาจะไม่มีตังค์ไปโรงเรียนอย่างนี้
เขาก็ไปเจอเพื่อนฝูงเขาก็ไม่มีของเล่นจะเล่นอะไรอย่างนี้
แต่น้องเราก็ยิ้มแย้มกลับมาตลอดพร้อมที่จะมาสอนหนังสือผมตลอดอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ซะตอนนี้อะไรเงี้ย
มีอยู่วันหนึ่งความคิดก็เปลี่ยนว่าสักวันเราจะต้องพาตัวเองออกไป
สู่สังคมภายนอกเราจะต้องเป็นคนที่มีความคิด

และสุดท้ายคุณตอสก็พาตัวเองมาสู่สังคมภายนอกด้วยโลกโซเชียล

และบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้คุณตอสมาสู่สังคมภายนอก
ด้วยคำที่เรียกว่าโคตรคูค่ะ

คล้ายว่าเราดัดแปลงขึ้นมาเองแล้วก็ใช้เหล็กขึ้นมาสองสองแท่นก็ คือตัวคันเร่งแล้วก็เบรก ค่ะ
เราก็จะใช้มือผมนะครับด้านนี้จะมีสามนิ้วเนี่ย เราก็จะควบคุม ครับ นิ้วนี้เราก็แตะตรงเหล็กตัวที่เป็นคันเร่งไว้ ค่ะ มือมือขวาคุณออสเนี่ยนะ
เป็นคันเร่ง ครับคันเร่งแล้วจะใช้นิ้วกดตลอดแล้วก็ส่วนนิ้วโป้งก็เป็นแตะเบรกไว้
โอ้โห เราก็จะกดอย่างนี้ตลอดตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงกรุงเทพเลยฮะ
รถมาได้ทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ จริงๆผมเพิ่งออกรถช่วงโควิดอะครับ
จุดประสงค์ผมที่ออกรถเนี่ยคือแม่เนี่ยจะเป็นคนที่เท้าชาบ่อย
ซึ่งจะพาแม่ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยซึ่งพอเราออกรถยนต์แล้วรู้สึกว่าเออไอ
ตรงเนี้ยมันสามารถพาแม่ไปได้ ที่ทำณตอนนี้ก็คือเพื่อคุณแม่เลย

ต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้
ก็คิดว่าช่วงที่คุณต้อมมาเป็นนักสู้ในรายการของเรานะครับ
ก็คงจะให้กำลังใจ กับคนหลายคนที่ดูรายการของเราอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
แล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งรายการของเราเนี่ยจะมีความสุขมาก
ถ้าเราสามารถสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาเป็นนักสู้ในรายการของเราได้

เราเคยทำนะเรื่องกินก็มีให้คนแบบไม่เคยกินอะไรเลยแล้วให้ได้กิน
อยากพาพี่น้องทั้งห้าคนไปกินหมูกระทะ

บอกว่าได้กินหมูกระทะ อร่อยครับ
เดี๋ยวอัดรายการเสร็จพี่กีจะพาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนในครอบครัวเราไปกินหมูกระทะที่เราฝันไว้
พาไปกินกันจนพุงปิ้นท้องอืด
บางคนไม่เคยมีจักรยานเราก็ทำให้

มีคนหนึ่งลุงพรชัยไม่เคยเจอแม่เลยนานมาก
ไม่ได้เจอกันสองปีเลยเพราะว่ามัวแต่ทำงาน
ก็คือไม่สามารถที่จะไปหาได้เพราะว่าต้องทำงาน
คือถ้าไปหาคุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงิน

เพราะคุณแม่กับเขาอยู่กันไกล

สุดท้ายรายการเราก็พาเขาไปหากัน
การพาไปหากันก็คือเราพาเขาเนี่ยไปถ่ายทำเรื่องราวชีวิตของเขา
เขาถึงมีโอกาสได้กลับไปเจอคุณแม่เขา

คุณผู้ชมคะไปดูและปลื้มใจไปด้วยกันค่ะ
มาเยี่ยมแม่ครับ สามปีแล้วที่ผมยังไม่ได้มาหาแม่เลยในช่วงเนี้ย
นี่เป็นการเซอร์ไพรส์
แม่ สวัสดีสวัสดีครับแม่ ผมมาแล้ว ผมมาหาแม่แล้ว
ครับ โอ้ยคิดถึงจังเลย สามปีไม่ได้เจอแล้ว
คิดถึง มาก แม่ก็ คิดถึงลู
ผมกลับบ้านเนี่ยผมจะต้องมาบีบมานวดให้เขาอยู่ตลอดเวลา
ผมจะซื้อน้ำมันนวดจากกรุงเทพ เพื่อมานวดแขนนวดขาให้เขา
ลูกคนนี้ดีมากค่ะ ดีที่ว่าดูแลแม่ทุกสิ่งทุกอย่างดูแลน้องทุกคนที่ป่วยเนี่ยค่ะ ไม่เคยบ่นไม่ได้ยินเลยค่ะ
นี่คือบุผาน้องสาวของลุงครับ ป่วยเป็นอัมพาตมา แปด ปีแล้วครับ
น้องสาวคนนี้ห่วงมาก เพราะตอนนี้อาการเขา แย่ทานข้าวไม่ได้ ทานข้าวแล้วก็อาเจียนออกหมดครับ ผมถึงได้ห่วงมากเลยครับ
นี่ก็คือน้องชายผม ชื่อไทยอายุ ห้าสิบหก ปี ป่วยเป็น โรคสมองเสื่อม เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าโรคตับทรุด
อาการเขาคือผอมผอมลงโดยที่ไม่รู้สาเหตุ แล้วหูเขาก็จะไม่ได้ยินไปเลย แล้วเวลาสื่อสารเขาก็ต้องใช้ภาษามือ
นี่ก็คือที่สุดของที่สุดในหลายด้านนะครับที่ทางทีมงานของเราร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้คัดเลือกนะครับ
เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นเทศกาลปีใหม่นี้ถ้าขอให้มันมีแต่เรื่องดีๆต่อจากนี้ไป นะครับ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่หมดนะครับช่วงหน้ายังมีอีกครับที่สุดของที่สุดยังไม่หมดครับ
แต่ว่าช่วงนี้พักแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมา

เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านเทปพิเศษต้อนรับวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ในรอบนี้เป็นที่สุดของการได้ตามฝันนะคะ
ตามฝันก็คืออยากได้สองแสนสามแสนสี่แสนห้าหมื่นหกหมื่นอยากได้แล้วได้จริง
เท่านี้เราได้เลยจริง คุณกุ้งนะฮะเป็นแม่ค้าขายหัวหมูพะโล้ฮะ
จำได้คนนี้สู้ยิบตาถึงได้มากับเงินสองแสนอะ
ช่วงนั้นจำได้เสียวทุกเพลงแล้ว ตัวเขาเองร้องเพลงขนาดแอร์ในห้องส่งนะเย็น
เย็นเหงื่อยังแตกเป็นเม็ดเลยแต่เขาจำเป็นเพราะว่าสามีเขาว่า
ติดเตียงคุณป่าเขาเหนื่อยยากมากแล้วเขาอยากให้สามีเขาได้กายภาพบำบัด
สุดท้ายสามีเขาก็ลุกขึ้นมาเดินได้แล้วแต่ต้องใช้ไม้เท้า
เขาก็ฝึกฝึกฝึกฟังเพลงเยอะแล้วสมัครมาในรายการของเรา
และทำได้จริงตั้งเป้าไว้สองแสนแล้วได้จริง
ได้สองแสนจริงไปดูเหตุการณ์วันนั้นกันเลยครับ
มันก็ต้องเสี่ยงกันบ้างเพราะนี่คือเกมนะพี่กุ้งนะ
ความกลัวเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งธรรมดาค่ะ
อยากให้พี่กุ้งเดินไปหาสามีเพื่อขอกำลังใจค่ะ
สู้นะ สู้เต็มที่
ใจเย็นใจเย็น เต็มที่เรา แค่ไหนแค่นั้น จะสักกี่ปีให้รอรอ
พี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปองพ่อเนื้อทองของฉัน
เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณกุ้งร้อง

โอ้ยสุดยอด
เยี่ยมพี่กุ้ง เยี่ยมที่สุด
พี่กุ้งฮะพี่กุ้งจะไม่ร้องไม่กระโดดไม่กรีดร้องไม่อะไรเลยเหรอ
เนี่ย มัน ดีใจไม่ออก
ไหนตะโกนดังว่าร้องได้

ร้องได้จริงค่ะร้องได้แบบนี้

นี่เขาเรียกว่าสำเร็จตามฝัน
จนป่านนี้แล้วหวังว่าสามีจะดีขึ้น
แล้วก็ได้ไปสร้างอาชีพให้สามีคือจะไปนำโรตเตอรี่มาขาย
ก็ขอให้สำเร็จนะตามฝันแล้วกันนะ
เป็นอาชีพสุจริตอีกอาชีพหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้นะครับมีสำเร็จตามฝันแล้ว
ยังมีประเภทเรียกว่าเกินฝัน

คนที่เกินฝันนะครับได้มากกว่าที่ตั้งใจที่บอกเราไว้นะครับ
ก็นี่เลยครับคุณซิมไงฮะคุณซิม
คุณซิมถั่วอร่อยคุณซิมที่เป็นถั่วต้ม
ค่ะอ่าแล้วสามีเนี่ยเป็นช่างเชื่อม
เชื่อมจนเข้าตาสะเก็ดเข้าตาตาเบลอ

บอกเราว่าต้องการหกหมื่นค่ะได้ไปเท่าไหร่ไหม
ดีใจกับเขา เราไปพบเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ในวันที่

ผู้ที่ร้องได้ก็คือ
สิบครับ มองทุ่งสีทองเศร้า
ผู้ที่ร้องได้ก็คือ

เธอ ย้ายไปดวงใจแทบหล่นโอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา
และคนที่ร้องได้นะครับก็คือ
กอล์ฟครับ ร้องได้
คุณซิมรับเงินทุนปลอบใจในยกที่สี่นี้นะครับ

วันนี้คุณซิมรับเงินทุนสะสมจากรายการของเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
เกินเป้าเกินฝัน
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตที่มาออกในรายการของเรา
ทีนี้เป็นฟากนักสู้ชีวิตแล้ว
มาเป็นฝากของคนทำรายการกันบ้าง
คือว่าเราเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้แข่งขันมากที่สุด
เราก็ทำงานกันมา สิบเจ็ด ปีได้แล้วมั้งเป๊กกี้
โอ้ ปีหน้าเป๊กยังอยู่ไหวใช่ไหมคะเนี่ย
เห็นทีมงานบอกว่าสี่ร้อยเก้าสิบกว่าจะห้าร้อยเทปแล้ว

ในฐานะที่เราเป็นพิธีกรนะครับ
ความประทับใจต่อรายการนี้ต่อสิ่งที่ได้ทำมาตลอดเกือบจะห้าร้อยเทปนี้นะครับ
ก็คือได้มีโอกาสนะครับได้ช่วยเหลือคน

ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมได้ช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ
คนที่เขาหมดหนทางเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็มี
หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างลูกผัวพ่อแม่ป่วยอะไรก็สารพัดไปหมด
ภูมิใจนะครับผมภูมิใจที่มีโอกาสได้มาช่วยเหลือคนเหล่านี้
ภูมิใจที่ได้ทำตรงนี้คุณเป๊กกี้บ้าง
ความภูมิใจของเป๊กนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเป๊กภูมิใจแทนทีมงาน
เวลาเป๊กได้ยินผู้เข้าแข่งขันเขามาซุบซิบคุยกันว่า
โห รายการนี้เขาดีเนอะเลี้ยงอาหารก็ดีให้เอาใส่กล่องกลับบ้านอีก
โรงแรมก็มีให้ค่ารถก็มีให้แจกตังค์ก็เยอะ
เขาพูดกันนะคะแล้วเขาก็คุยกันด้วยแบบ
น้ำตาซึมในความซับซึ้งของทีมงานอันนี้ในส่วนหนึ่งที่เป๊กได้ยิน
อีกส่วนหนึ่งเลยที่เป๊กรู้สึกว่าเป๊กทราบซึ้งคือ
เราได้เห็นความเป็นมนุษย์ที่ต้องสู้ค่ะคุณผู้ชม
ต้องสู้จริงด้วยวาระของตัวเองของแต่ละคนที่มา
ซึ่งบอกได้เลยว่าในความลำบากของแต่ละคนนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะคนเรือนหมื่นเรือนแสนห้าร้อยกว่าครั้งที่มาในรายการของเรา
มีความลำบากที่ไม่ซ้ำกันเลยมันมหัศจรรย์มาก
และสุดท้ายเขาก็มาคลี่คลายลงในรายการของเรา
ไม่เฉพาะเขานะคะตัวเป๊กเองก็ได้ขัดเกลาค่ะ
เวลาทำรายการนี้แล้วเป๊กก็จะรู้สึกว่า
จงธรรมดาที่สุดให้ได้มากที่สุด
จงเอ็นดูผู้อื่นให้ได้มากที่สุด
จงใจเย็นกับผู้อื่นให้ได้มากที่สุด
เป๊กไปแบบที่อื่นมาหัวใจเป๊กจะวาวุ่นมากเลย

แล้วเป๊กกลับบ้านไปเป๊กรู้สึกว่าเป๊กดีขึ้น

เป๊กเองก็ดีขึ้นต้องขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วย
ที่ทำให้เป๊กเห็นมุมสะท้อนอีกมุมนึงว่า
อย่าลืมในความเป็นความลำบากอะไรก็ตามที่เคยผ่านมา
สะท้อนกลับมาแล้วมองตัวเองและจงหยัดยืน
ด้วยความเข้มแข็งและมีศักดิ์ศรีที่เห็นมนุษย์เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน
นี่
เรียกว่ารายการนี้ก็มีส่วน เยียวยาจิตใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้แข่งขันหรือแม้กระทั่งตัวพิธีกรเองหรือแม้กระทั่งทีมงานเองนะครับ

กี่ครั้งแล้วที่คุณเสียเงินเสียทองไปให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการของเรา
นะคะก็ต้องขอบคุณพวกคุณด้วยคุณก็น่ารักกับพวกเราเหลือเกิน

กลับไปสู่ทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมขอให้มีแต่ความเจริญเจริญ
คุณผู้ชมก็เหมือนกันดูแล้วปิ่มสุขเราทำงานเราก็ปิ่มสุขค่ะ
ทุกคนมีแต่ได้กับได้ค่ะเพราะฉะนั้นช่วยกันดูนะคะ
เพื่อให้เราได้กันไปอีกหลายปีค่ะ
เยียวยารากย่าไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมกับพื้นที่ตรงนี้ของเราค่ะ
คราวหน้านะครับเราก็จะกลับมาเป็นร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
ชิงเงินล้านสองล้านกันเหมือนเดิมนะครับในเทปปกตินะครับ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนและรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาดีสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับ
จบจากรายการของเราค่ะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะดูกันต่อเลยค่ะ
ดูสิคะว่าพี่เอชายาเขาจะมีอะไรมาโชว์

เป๊กอะส่งรายการให้เขา
ยาวนานมาไม่รู้ต่อกี่ปีต่อกี่ปี

คุณผู้ชมค่ะดูกันต่อเลยนะคะพี่เอน่ารักพี่เอดูดีมาก
ดูกันต่อเลยเกมต่อชีวิตส่งให้ดีทั้งนั้น
แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิคะคนอย่างคุณเอชายา
เคยนึกถึงพวกเราไหมฮะ ไม่เคยนึกถึงพวกเราเลย แล้วจะหาว่าเป๊ก แล้วจะหาว่าเป๊กอะไรฮะ ไม่มี มีเสียงใครเราเมาส์ต่อคุณป๋าเดี๋ยวก่อนสิ เสียงใครอะ เสียงใคร เฮ้ย เสียงใครอะ เมากิ๊กเมาเชื้อนะ ฮะ อุ้ย
ทำไมต่อโทรศัพท์ ขนลุกจังเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานใครไปเปิดโทรศัพท์ต่อสายของคุณเอเนี่ย

ตายกำลังคิดกำลังนึกถึงอยู่พอดีเลย

แหมเรานี่เป็นคนใช้ได้เลยนะ

ใครก็ชมค่ะไม่ใช่พี่เอคนแรก

ผู้หลักผู้ใหญ่เอจะเชื่อใคร
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ไปบอกพี่อย่าไปว่าพี่เอเขา

กี้ไม่เคยฟังพี่เลยเอ

โทษนะฮะมันอยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เคยพูดถึงรายการพวกเราไหม
พูดบอกว่าต้องดูนะบางทีเข้ามาในรายการเนี่ยนะ
พี่ก็อุตส่าห์บอกว่าต้องดูนะอย่างป่านุ่มเนี่ย

ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะจำหน้าพวกเราได้หรือเปล่า
ยังดีอยู่ยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์

ที่จะพูดส่งรายการพี่ไปอีกนานแสนนานเลย
หนูมีอะไรมาส่งท้ายให้กับแฟนๆหรือเปล่า เยอะแยะ
มีที่สุดของที่สุดในรายการของพี่
มีอะไรมั่งพูดดิ พี่ไม่ได้เตรียมตัวเลยอะเป๊กจะทำไงดีกัน เอาเป็นว่า สวัสดี
ปีใหม่น้องเอด้วยนะฮะสวัสดีปีใหม่ส่วนตัวนะครับขอ

ไทยรัฐ รับการแจ้ง กด subscribe และกดกระดิ่ง
เตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้